มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำค่ะปกติก็เห็นวัยรุ่นทะเลาะกันและกู้ภัยก็ไปช่วย
แต่เหตุการณ์นี้กลายเป็นว่ากู้ภัยกำลังขับรถไปส่งวัยรุ่นกลับบ้าน
แต่กู้ภัยโดนซะเองโดนวัยรุ่นปลาระเบิดใส่
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟังค่ะ
รถกู้ภัยสยามโดนยิงนะครับ มีอาสาได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดนเองเฉยเลยคุณผู้ชมค่ะรถกู้ภัยเนี่ยขับรถ
นางรองจังหวัดบุรีรำ

โดนเองค่ะกู้ภัยโดนเฉยเลย
คือจริงแล้วกู้ภัยขับรถตาม
เพื่อที่จะป้องกันเหตุทะเลาวิวาสของวัยรุ่นนะ

คือวัยรุ่นหลายสิบคนที่อยู่ท้ายรถกระบะ

เหมือนจะยกพวกตีกันแต่ไม่ใช่

ปลาระเบิดใส่รถกู้ภัยเฉย

สุดท้ายตำรวจสกัดเอาไว้ได้
ควบคุมตัววัยรุ่นได้สี่คนนะคะ

มีวัยรุ่นส่วนหนึ่งวิ่งหลบหนีไปได้
แล้วในรถมีมีดสามเล่ม

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ

กระจกรถด้านข้างแตกเสียหาย
หัวหน้ากู้ภัยสยามโรมใจปู่อิน

เปิดสัญญาณไฟวับวาบเห็นรถกระบะมีวัยรุ่นซ้อนท้ายอยู่
นั่งอยู่ท้ายกระบะค่ะประมาณสิบคนขับตามนะคะ
คือจริงเป็นโครงการที่กู้ภัยเขาขับตามไปดูป้องกันเหตุทะเลาะวิวาส
ตั้งใจจะตามไปส่งกลับบ้าน จนรถกระบะของวัยรุ่นเนี่ย
จอดหน้าร้านสะดวกซื้อ จากนั้นเหมือนกับวัยรุ่นต่อยกันหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วมีวัยรุ่นอยู่กลุ่มนึง หันมามองที่กู้ภัย
นี่คือรถกระบะของวัยรุ่นนะคะทะเบียนรถนี้นะคะ
วัยรุ่นต่อยกันอยู่ดีๆหันมามองรถกู้ภัยแล้วปาระเบิดใส่รถกู้ภัยเลย
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บค่ะแต่เจ้าที่กู้ภัยตกใจและงงและเสียขวัญ
เพราะตั้งใจจะไปช่วยคนแต่ทำไมถึงโดนซะเอง
ที่สุดคือพวกเราช่วยคนอำเภอนางรองมานี่เยอะแยะมากมายไม่ คือมันเห็นแล้วมันหดหู่ครับเห็นเขาลงมาแล้วถือปืนยืนยืนถือบัตรยิงผมอย่างเงี้ย ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยคือมันมันหดหู่นี่รถพยาบาลครับ นี่รถพยาบาลเท้าเหยียบฟุตบาทแล้วยิงรถพยาบาลตุ้มตุ้มตุ้มผมเอาอะไรไปสู้ผมมีแต่กระเป๋ายา
แล้วปลาระเบิดโดนรถผมสามลูกนี่ครับกระจกแตกหมด
ลูกปืนเฉียดหัวน้องผมผมล่วงเลย
นี่หัวอกของกู้ภัยที่กำลังจะไปช่วยดูแลป้องกันเหตุทะเลาะวิวาท
ส่งพวกคุณเนี่ยพวกวัยรุ่นให้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
แต่ทำไมหันมาเห็นกู้ภัยแล้วมาใส่กู้ภัยแบบนี้คะ
กู้ภัยบอกว่าปกติแล้วในงานกาชาตินะคะมันก็จะไม่ได้มีเหตุวุ่นวายอะไร
แต่เวลาตีกันเนี่ยมักจะตีกันหลังเลิกงาน
ก็เลยมีโครงการส่งน้องกลับบ้านป้องกันเหตุทะเลาะวิวาส
ก็เลยคาดว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่พอใจที่ถูกห้าม
ไม่ให้เข้าไปภายในงานกาชาติเพราะอายุยังไม่ถึงเข้าไม่ได้
ก็เลยไม่พอใจสุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มวัยรุ่นได้สิบสองคน
รวมกับที่จับเมื่อคืนด้วยนะคะ แล้วเนี่ยเยาวชนทั้งนั้น
สาเหตุก็คือไม่พอใจคิดว่าเจ้าหน้าที่ไล่กลุ่มตัวเองออกจากงานกาชาติ
แต่ไม่ได้ยิงปืนใส่นะไม่มีปืน
ที่ได้ยินเสียงเหมือนเสียงปืนเนี่ยมันเป็นท่อนเหล็กดัดแปลง
ทำเองให้มันคล้ายกับปืนปากกามีไว้เพื่อขู่คู่อริ
พอโดนจับก็จ่อยนั่งก้มหน้าก้มตาแบบนี้
ผู้ปกครองโดนเรียกมาคุยด้วยนี่และสุดท้ายเจ้าหน้าที่ทำยังไงคะ
ให้มากราบ มาขอโทษ
นี่คือรถที่เขามีอุปกรณ์เตรียมจะพยาบาลปฐมพยาบาลหากเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย
เนี่ยเขาพังเสียหายให้มาไหว้ขอโทษแบบนี้หวังว่าจะเข็ดนะคะ
ผู้ปกครองก็บอกว่าเสียใจมากขอโทษเจ้าหน้าที่แทนลูกหลานด้วย
ผู้กำกับการสพนังรองก็ให้วัยรุ่นทำแบบนี้ค่ะกราบเลยนะคะ
และขอโทษกู้ภัยด้วยนะคะไม่ใช่กราบแค่รถนะคะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ถูกตั้งข้อหาร่วมกันพาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ทำให้เกิดเสียงดังจนทำให้คนตกใจสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
ก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของเด็กและเยาวชน